เขาถามว่าไอ้เสียงแบบนี้มันมีที่มาที่ไปแบบไหน
ทำไมทำไมเสียงตามสาย
หรือว่าลำโพงที่เขาใช้กระจายข่าวในหมู่บ้าน
ถึงได้มาพูดถึงเรื่องราวของการทำลายต้นกัญชา
แต่ที่มันฮือฮาเนี่ย

เล่นประกาศไปหัวเราะไปแบบนี้

ผู้มีต้นซ่าเด้อกัญชานั่น เด้อทางการเพิ่นจะออกมาตรวจเด้อ เพิ่นจะออกมาจับ ใส่ผ้ากันโลกเทียม
เพื่อหยังกะสร้าง เออบ่ได้ปลูกเพื่อสูบเพื่อขายก็ให้ลกทิม ลกทิมให้เบิดเลย เออ ใช่มันมีบ้านเฮาอะ ปลูกไว้ใช้ต้มไก่ต้มหยังกับลก
เพิ่นบ่อนุญาตเข้าใจบ่อ้าวสนิทเด้อ เออ บ้านไหนบ้านใดมีต้นกัญชา
ก็บอกเลยว่าให้ลบทิม
แต่ถ้ายังเก็บเอาไว้ตำรวจจับได้แล้วไม่รู้เรื่องด้วยนะ
บอกแล้วไงให้เอาทิ้งให้ทำทิ้งให้หมดเลย

คนที่เขามาทำเนี่ย ที่เขา มา ประกาศ เนี่ยเขาไม่ใช่ ผู้ใหญ่ บ้าน ปลูกไว้ใส่ ต้นไผ่ต้น หยังกับมาเสียดมัน บ่ได้ยาก

ไม่เกี่ยวอะไรเลยเรื่องคนคนนี้ชื่อว่านายจำนง
นามมาอายุสามสิบสามปีเขาเป็นเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์
และนักจัดรายการวิทยุของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่น

แกเล่าครับแกเล่าให้ฟังว่าที่มาของคลิปนี้
นี่พอเขาทำคอนเทนต์เพื่ออะไรเพื่อคลายเครียดอยู่แล้วไง
เป็นคลิปขำและไอ้เสียงผู้ใหญ่บ้านอารมณ์ดีเนี่ย
ก็เป็นเสียงเขานั่นแหละคุณผู้ชมฮะเอ้าคุณผู้ชมผมว่านะ
ลองไปฟังเสียงของเขาหน่อยเสียง ตัวจริงเสียงจริง ว่าไอตอนทำเสียงคลิปอะเขาทำยังไงฮะ อืม ประกาศเด้อสำหรับผู้ใด มีต้นซ่าหรือว่าต้นกัญชาเนี่ยนะ ให้พากัน
ลกถิ่มซะเด้อ เพราะว่าทางการเพิ่นบ่อนุญาตให้ปลูกนะ สิปลูกไว้หยังก็สร้างบ่ได้เพื่อเสพเพื่อขายก็สร้างปลูกไว้ใส่ต้มไก่ต้มหยังกับพายก็ลกถิ่ม เพิ่นบ่อนุญาตเข้าใจ
บ่ เอาสำนีเด้อ ไม่ ว่าจะปลูกเพื่อขายเพื่อเสพอะไรก็ลบทิม เออ

เออหรือถ้าจะให้มาต้มกันต้มอะไรนะไก่
เอามาต้มไก่ใส่ใบกัญชา
ก็ให้กินไก่ไปด้วยจะต้มกินแต่น้ำอย่างเดียว
ให้ทิ้งให้ทิ้งให้หมด
ขอโทษคือเรื่องของเรื่องมันดูแล้วมันตลกจริงดูแล้วขำ
แต่ว่ายังไงซะมันมีบางคนที่เขาไม่ขามอย่างผู้ใหญ่บงผู้ใหญ่บ้าน

คนทำคลิปเขาบอกว่าไม่ได้มีเจตนาจะล่วงเกินผู้ใหญ่บ้าน
หรือว่าผู้นำชุมชนใดแต่อย่างใดนะ
ไปลองฟังเสียงคุณจำนงเขาพูดหน่อยครับ

ถ้ามันเกิดการเข้าใจผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ
ให้เราพิจารณาตรงนี้ว่ามันเป็นแค่เรื่องสมมุติ
โดยผมเองนะครับนะครับ
ตอนนี้นะครับคุณจำนงคนที่ทำเสียง
เนี่ยก็ได้เข้ามอบตัวกับตำรวจแล้วนะครับ
ยัง ยังไม่ได้ปลูกกัญชา
เป็นคลิปเฉยคือเขาอยากจะทำออกมาเพื่อให้คนคลายเครียดในช่วงนี้
มีเรื่องราวสนุกที่ทำให้คลายเครียดกันได้